เพื่อนบ้านแบบนี้แบบคุณครูคนนี้จะทำยังไง
เพื่อนบ้านติดยาทำยังไงบ้างครับครู
ก็ปลาหินโยนขวดยิงปืนยังยังไม่สุด
หนักสุดนี่ทำระเบิดเพลิงปลาใส่บ้านเลยครับ
นี่ฮะใช่ไหมระเบิดเพลิงใช่เดี๋ยวไฟลุกขนาดนั้น
แล้วยังไงคิดว่าตัวเองอยู่ในสนามรบหรือไง
ผู้ชายคนนี้ห้าทุ่มของสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาครับ
อุบลราชธานีคุณครูเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

อยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านของเธอวันไหนคลั่ง
คลั่งอะไรครับครูคลั่งยามักจะก่อเหตุ
ปลาหินใส่บ้านคนอื่นเข้าไปทั่ว
นอกจากนี้นะผู้ชายคนนี้ยังโยนขวดยิงลูกดอกยิงปืน
บางทีก็ถือมีดพระมาอยู่หน้าบ้าน
หนักที่สุดคือพยายามวางเพลิงครับ
เธอบอกเธอทนมาปีกว่าแล้ว
คุณครูนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งตำรวจครับ
ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าตำรวจบอกว่า
อยู่ระหว่างรอออกหมายเรียก
ทุกวันนี้เธอต้องนอนภาวะทุกคืน
จึงนำคลิปมาโพสต์แล้วร้องเรียนอีกทางหนึ่ง
ขออภัยเถอะครับ รอมานานกว่าหนึ่งปี
ทนมาหนึ่งปีไอ้หลักฐานพวกนี้มัน
มันไม่เพียงพอที่จะออกหมายเรียกเหรอฮะเนี่ย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับมีโอกาสได้คุยกับ
คุณพ่อของคุณครูที่เป็นคนโพสต์
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าครอบครัวไม่เคยมีปัญหาทะเลาะบอก
เบาะแว้งกับผู้ชายคนนี้นะนี่พ่อออกมาเลย
นะครับท่านก็งงพ่อก็งงนะครับ
ว่าเขาไปทำอะไรให้ ขณะที่คุณครูผู้เสียหายนะครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่กันยายน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีที่แล้วคนก่อเหตุมาปลาหิน
ใส่บ้านเธอจนกระจกแตกเธอก็ติดกล้องวงจรปิด
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่หยุดไม่หย่อนและหนักข้อขึ้นทุกวันครับ
มีการวางเพลิงค่ะ วันที่ สิบแปด ธันวา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ
เขาไปกดน้ำมันอยู่ที่ตู้น้ำมันค่ะแล้วก็มาลาดที่รั้วบ้าน
รั้วบ้านนี้ตอนแรกจะเป็นไม้นะคะ แล้วก็มีเป็นประตูเหล็กค่ะ
เนื่องจากว่าเขาปลาหินปลาลูกดอกประจำ
พ่อก็เลยเอาผ้าค่ะมาบังไว้เพื่อไม่ให้มันโดนกระจกบ้าน
เขาก็เลยได้โอกาสนั้นเอาน้ำมันมาลาดแล้วก็เผาเลยค่ะ
วันนี้ตำรวจมาแล้วนะครับตำรวจสภศรีเชียงใหม่มาแล้วนะครับ
ไปที่บ้านของผู้ชายคนดังกล่าว ไปควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับ
หาสารเสพติดที่โรงพักผลออกมาม่วงฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวนะครับผู้ชายคนนี้ยังเมายาบ้าอยู่เลย
พูดจาไม่รู้เรื่องครับแล้วก็ยอมรับด้วยว่าก่อนที่คุณตำรวจจะมาจับผมเนี่ย
จะมาหาผมเนี่ยผมเพิ่งซัดไปสองเม็ด ยอมรับอีก
ยอมรับเก่งนะฮะบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ผมนี่แหละก่อเหตุจริงเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาเขย่าประตูบ้านผมนะครับ
แล้วก็ให้การวกไปวนมาครับแล้วก็ระหว่างกินข้าว
ครั้งก็มีการตอบโต้กันไปมาด้วยฮะ